จังหวัดอ่างทองค่ะเจ้าของบ้านบอกว่า
เซ็งมากเลยอะพี่เหลือม
แกเข้าไปเขมือบห่านห่านค่ะ

ทีนี้ต้องแจ้งกู้ภัยมาจับแบบเนี้ย ไอ้ในท้องป่องนี่กินไปแล้วใช่ไหม
ใช่นะคะจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยนี่นักข่าวรู้ใจ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ หมู่ สาม ตำบลเทวราช อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองค่ะ
เจ้าของบ้านคือคุณธนสิทธิติพันธ์โสพลอายุห้าสิบสองปี
ธนสิทธิ์เล่าบอกว่าผมเนี่ยนะเลี้ยงไก่ไข่ไว้สิบตัวในล้าวเดียวกัน
แล้วเลี้ยงห่านไว้คู่หนึ่งเป็นห่านผัวเมียกัน
ซึ่งห่านสองตัวนี้กำลังน่ารักเชียแสนรู้เชียส่งเสียงเรียกมันก็จะวิ่งมาแล้วมาต้อนรับบริเวณหน้าล้าวไก่ทำแบบนี้เป็นประจำคือเชื่องอะ
วันนี้ตนเองนะคะวันที่เกิดเหตุเนี่ยเอาผักมาให้เจ้าหานกินแต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มาเอกใจแล้ว
เพราะตอนนั้นเจอแต่แม่ไก่ไข่ที่รวมตัวกันอยู่บริเวณด้านข้างล้าว
แล้วก็มีอาการคือลักษณะคือเหมือนหวัดกลัว
ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจมองไปโดยรอบ
เอ้าไปพบว่างูเหลือมขนาดใหญ่
ค่ะหลักฐานทนโทษเลย
นอนท้องป่องอยู่ในล้าวไก่นะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดไปแล้วว่าหารสองตัวเนี่ย
น่าจะถูกเจ้างูเหลือมเนี่ยนั่นแหละ

ใช่ใช่ ต้องแจ้งกู้ภัยค่ะมาจับมันแบบนี้ค่ะ
ทีนี้กู้ภัยกำลังนำเจ้างูเหลือมเนี่ยออกมานะคะ
คุณธนสิทธิ์ตอนที่กู้ภัยเอาออกมานะฮะ

ไก่ที่ตนเองเลี้ยงไว้มีเยอะแยะ

ทำไมต้องมากินห่านที่รักของตนด้วย
อดเสียดายไม่ได้แล้วก็เซ็งจริงค่ะ
ต่อให้มันขย่อนออกมาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว

น้ำมันมาพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอ
มันก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนมันก็อาจจะเข้าไปบ้านท่าน